น้อยคนนี้เอาจริงมีความพยายามที่ดี
จัดเก็บเก้าอี้ให้เข้าที่เข้าทางยอดเยี่ยมมาก
แต่ถ้าขยันเกินไปไม่ดีนะ
ดิฉัน อะเดี๋ยวผมจะพากไปด้วยนะอ่าทำไม
ทุกวันนี้น้องคนนี้เขาไม่เข็นเก้าอี้แล้วนะ
เขาไม่เข็นเก้าอี้แล้วนะ เขาเข็น

เอามาพาดกินหลังไปแล้ว

จริงคุณถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคุณเป็นพ่อคุณก็โกรธไม่ลง

รู้เขาคิดว่าพ่อไม่นั่งแล้วใช่ไหมเอาเกม วันหลังเวลาลุกยกเก้าอี้ด้วยนะ ข้างหนึ่ง ใช่ไหม

วันนั้นจนถึงวันนี้คุณพ่อไม่นั่งอีกเลย คุณพ่อนั่งพื้น นั่งพื้นก็คือปูเสือ ระแวง

การซ้ำรอยระมัดระวังกันด้วยแล้วกันคุณผู้ชม